ผมมองแค่ว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ต่อจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ที่เราเล่นเนี่ย เรามีเวลาน้อยที่จะเล่นต่อจิ๊กซอว์นี้
เราต้องได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ผมโชคดีที่ผมต่อจิ๊กซอว์แล้วเมื่อวานได้ภาพที่สวยงาม
คิดว่า เราต้องออกไปช่วยเขาให้ออกมาให้ได้
เรายังไม่รู้เลยว่าภารกิจของเราจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เราคิดว่าเขาติดถ้ำก็คือติดถ้ำเดี๋ยวก็ส่งคนเข้าไปหา

แต่พอวันเวลาผ่านไปโอ้โห ความยากนี่มันเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็เอาจากคนที่นักต่างชาติหรือใครที่เข้าไปแล้วมาบอก
แต่คนที่ไม่อยู่หน้างานเนี่ยเขาวิจารณ์วิจารณ์เนี่ยเขาไม่อยู่หน้างาน
เขาไม่รู้หรอกว่ามันยากง่ายขนาดไหน
แต่จะยืนยันว่าภารกิจนี้ยากมาก
วันนี้ก็ยังต้องต้องไป ออกนะครับแถลงนะครับ
แต่หลังจากนี้เดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะขอพักผ่อนบ้าง นะครับ
เพื่อให้ร่างกายมัน fresh กลับมา
เมื่อกี้น้องน้องคนหนึ่งถามว่า ตลอดงานเนี่ย เห็นหน้าผมโทรมมากตอนนี้
แล้วก็เสียงก็หายแล้วก็หายก็ถามว่าได้พักไหมนอนกี่ชั่วโมง
บอกว่าทั้งหมด สิบเจ็ด วันเนี่ย นอนประมาณสัก สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง
ผมอยากจะ นั่งชิล
แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะอันอยากจะทำอันหนึ่งนะ อะ
อยากจะทำอันนึง จริงๆอยากจะเขียนประสบการณ์อันนี้นะ
อืมเขียนหนังสือใช่ไหมคะ เออ
เขียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งว่าเล่าประสบการณ์ที่ถอดเป็นบทเรียน
ในมุมของเรานะ ไม่ได้มุมของวิชาการ อืม
เพราะเพราะผมคิดว่าในมุมวิชาการมันก็มีมุมของมัน
ว่าต้องต้องต้องเป็นยังไงเราไอ
นี่เป็นยังไงหน่วยงานที่ทำอะไรหน่วยงานที่ทำอะไรเนี่ย
แต่ในมุมของเราเนี่ยมันมีมุกอยู่เยอะ
จะเห็นว่าแต่ละคนที่เป็นคีย์คีย์หลักนะครับ

ผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใครทำอะนะ
ว่าโค้ดไหม วันหนึ่ง วันหนึ่งออกมา บางทีเป็นเออมีข้อเป็นร้อยข้อความเลย จริง ๆ แล้วถามว่าวันหนึ่งพูดกี่ครั้งสองครั้งเอง เยอะ มากเป็นภาพ แล้วก็มีข้อความ
แต่หาข้อความได้เป็นร้อยข้อความคือคือมันมีมุกอะไรที่สอนคนหรืออะไรได้ในวันเยอะแยะนะครับ
เวลาเราพูดออกไปในสัมภาษณ์หรืออะไรสดๆหรือน้องมาถามเนี่ย เราก็ตอบไปตามสถานการณ์ตรงนั้น หรือ ตอบไปตามแฟกต์ตรงนั้นเนี่ย ค่ะ
แต่พอเรากลับมามุมมองอีกมุมนึงเออคำพูดบางคำมันก็เป็นโค้ดที่สอนอะไรได้
เราอยากจะมามาถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากจะเออมันลองดูที่ว่าเอ๊ะไอ้ตรงเนี้ย
เราจะถ่ายทอดในเชิงบริหารอะไรที่มันออกมาได้ ก็เห็นมีบางคนไปถอดว่า
ผมมีการลำดับมาอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็อยากจะถอดออกมาเป็นมุมหนึ่ง
ที่ว่าเอาไปสอนเอ่อเด็กๆรุ่นใหม่ ตอน ตอนตอนตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะฮะ Born to be
แต่พอฝรั่งท่านหนึ่ง ที่เขาบอกเขาดำน้ำมาทั้งชีวิต อะ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาดำน้ำเพื่ออะไรเขาดำน้ำเพื่อภารกิจนี้แหละ
แล้วได้มาช่วยเรา เออ เราก็คิด เออ หรือว่าเราถูกส่งมาภารกิจนี้
เราเราอยู่ตรงนี้ถูกที่ถูกเวลาหรือไม่ เอ่อก็หลายคนพูดนะฮะ อืม
แต่เราคงไม่คงไม่วิจารณ์หรือไม่ให้ความเห็นเองแต่หลายคนก็คง จริงจริง
คือก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละกับกับข้าวไข่เจียว
คือเวลาอะไรที่มันร้อนๆเราอยากกินอะไรที่มันร้อนๆ
แต่ถ้าถามวันนี้อยากจะกินอะไรนะฮะ ก็ อาจจะไปหาราเมงหรืออาหารญี่ปุ่นกินหน่อย
ราเมงร้อนๆนะเออถ้ามีโอกาสนะ อ่าอาจจะต้องไปหาราเมงร้อนๆร้านดีๆกินสักนิดนึง
ให้มัน fresh หน่อยหนึ่งนะ

ผมเป็นคนหนึ่งที่มีหน้าที่ต่อจิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์ที่เราเล่นเนี่ย เรามีเวลาน้อยที่จะเล่นต่อจิ๊กซอว์นี้
เราต้องได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด

คนทุกคนที่เข้าไปทำงานในหน้านี้เนี่ยแม้แต่สื่อมวลชนก็เป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญ
ถ้าสื่อมวลชนเข้าไปแล้วไม่ให้ความร่วมมือกับผม งานก็ไม่สำเร็จ วันที่ผมไล่สื่อมวลชนออก
จากพื้นที่ ถ้าสื่อมวลชนไม่ให้ร่วมมือต่อต้านนะ มันก็จะเป็นดราม่าเป็นอะไร มันก็ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ทั้งหมื่นกว่าตัวเนี่ย ทุกคนมีบทบาทในตัวเอง
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีบทบาท คนซักผ้าก็มีบทบาท คนอะไรก็มีบท คนขาย คนทำก๋วยเตี๋ยวก็มีบทบาท
จิ๊กซอว์แต่ละตัวเขาทำหน้าที่ของเขาโดยสมบูรณ์
เราเพียงแต่ดูดูว่าจิ๊กซอว์ตัวนั้นมันต้องอยู่ตรงไหนณเวลานั้น เรามีหน้าที่ต
เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้ว ผมมองว่า ผมโชคดีที่ผมต่อจิ๊กซอว์แล้วเมื่อวานได้ภาพที่สวยงาม
เพราะฉะนั้นจิ๊กซอว์ทุกตัวสำคัญหมด จิ๊กซอว์ทุกตัวเป็นฮีโร่หมด
เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือเราเป็นคนต่อจิ๊กซอว์เท่านั้นเอง
ทุกจังหวัดก็มีความสำคัญหมดทุกจังหวัดมีจุดแข็งจุดอ่อน
เราเป็นข้าราชการเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อจังหวัดเราได้
แล้วผมเชื่อว่า เอ่อ เราถ้าเราเข้าใจบริบทแล้วเราบริหารเป็น
เราต้องไปหยิบศักยภาพในพื้นที่นั้น เอามาเป็นดอกผลของพื้นที่นั้นให้ได้
เราคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาเป็นกำลังพล

ทำดอกผลทำให้เกิดศักยภาพนั้นทำให้พัฒนาในพื้นที่นั้นได้
ผมว่าทุกพื้นที่มีศักยภาพ ทุกพื้นที่มีคนที่น่ารักทุกคน